ดูสาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสเตฟานี
นักแสดงสาวลูกครึ่งหน้าสวยมากนะคะก็หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆแล้วนี่
เธอคนนี้นะคะหายไปเป็นปีแล้วมาคราวนี้ค่ะ
แบ็คมาพร้อมกับการย้ายสังกัดไปวิกน้อยสีซะเลย
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ละครที่เธอรับแสดงกำลังจะออนแอร์ด้วยค่ะ
แฟนแฟนละครอดใจรอกันนิดนึงนะคะส่วนเรื่องหัวใจเธอบอกเลยว่าตอนนี้
ขอใช้สถานะคำว่าโสดอย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้หายเลยนะคะก็ยังทำงานต่อเนื่องค่ะ
แต่ว่าถ้าละครของที่สเต็ปเล่นนะคะ
มันไม่ไม่ได้ออนต่อเนื่อง หัวใจตอนนี้เป็นไงบ้างคะ?
มีหนุ่มหรืออะไรอย่างนี้ไหม ขอข้ามค่ะขอข้าม
ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้พูดประโยคนี้ว่าตอนนี้ขอโฟกัสที่งานจริง
จริงค่ะจริงยังว่างค่ะ
ไม่ไม่คบกับใครแล้วก็ไม่คุยกับใครด้วยค่ะตอนนี้
ไปก่อนค่ะโสดไปก่อนเข็ดจากครั้งที่แล้วมากค่ะ
โสดไว้ละดีค่ะมีงานทำดีกว่าเยอะ